ฝนตกถนนลื่นขับรถระมัดระวังเราย้ำเตือนกันมาตลอดนะคะ
ที่ตำบลกะไหลอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาคุณผู้ชม
รถคันหนึ่งค่ะไปชนเข้ากับเสาไฟเสาไฟหักโค้นลงมาทับรถ
คนขับไม่เป็นอะไรไม่มีแม้แต่รอยขีดขวน
พี่ปุ้ย ลัมโบกินี่เลยเหรอ ลัมโบกินี่ รถแพงด้วย
ล้าน เอง นี่แหละค่ะ โอ้โห
แล้วฟาดตรงไหนอะข้างหน้าเลยอะ เฮ้ยมันมันมันล้มได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
ป้ายแดงด้วย ราคาทีมงานเช็คมาเบาๆ ยี่สิบสาม ล้าน
ค่ะไปเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟข้างทางแบบนี้นะคะ
ด้านหน้าพังเสียหายแต่เหตุการณ์นี้คนขับแค่จุกนิดหน่อย

เพราะว่าถุงลมนิรภัยทำงานดีเยี่ยมเลย
มันกลางทั้งคันเลยนะ ใช่ นี่ค่ะ
สมรรถนะและความปลอดภัยสมราคาจริงนะคะ
ส่วนใครที่บอกว่าแอบส่องป้ายทะเบียนเมื่อสักครู่เห็นหรือยัง
ถ้าไม่เห็นก็บอกให้เลยชัดหนึ่งศูนย์สี่สี่นะคะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วปาดเหงื่อเลย
เหงื่อเพราะไม่ใช่แค่รถต้องซ่อมนะ
เสาไฟด้วยเสาไฟเนี่ยชาวเน็ตบอกไปเช็คราคาให้ เออแพงไหมอะ
ถ้าต้นเล็กสักประมาณสี่หมื่นต้นใหญ่ สองถึงสามแสนบาทต่อต้น

ส่วนเสาไฟต้องจ่ายเองนะคะ
นี่แหละชาวเน็ตแซวบอกว่าบทเรียนราคาแพง
ฝนตกถนนลื่นอย่าซิ่งนะคะด้วยความเป็นห่วงนะ